การเมืองวงเล่า เล่าเรื่องการเมือง ทุกวงใน สไตล์คนขี้เมาท์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองวงเล่า รายการที่จะมาเล่าเรื่องการเมือง
แบบคุกวงในสไตล์คนขี้เมาไปกับผม ถาณัชปกรณ์นามเมืองและเหล่ามิตรสหายครับ
ดังนั้นหัวข้อที่จะมาชวนมิตรสหายของผมพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ย
ก็ พูดถึงกันนะครับก็คือประเด็นการกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
หลังถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลา สามสิบแปด วันนะครับ เราก็จะ เอ่อ มาชวน เอ่อ มิตรสหายของผมนะครับ
วันนี้มีสองคนนะฮะว่า เอ๊ะพวกเขาคิดถึง พลเอกประยุทธ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ทีนี้ผมขอแนะนำ มิตรสหายท่านแรกของผมนะครับหลายคนอาจจะรู้จักคุ้นเคยกับเขาดีนะครับ
ในฐานะพิธีกรรายการข่าวชื่อดังนะครับ และเขาก็เคยถูกนิตยสารไทม์นะฮะ
ยกให้เป็นผู้นำคนรุ่นใหม่นะครับ ท่านแรกคือคุณจอห์นวินยูครับ
จนคนเขาลืมกันไปหมดแล้วเด็กโตกันหมดแล้วนะฮะ ผม

แบบไปนั่งค้นว่าเอ๊ะประวัติคุณจรมี อะไรที่ผม จะจะเอามาแกนนะครับ มันมีอะไรบ้าง

ท่านที่สองนะครับก็ เป็นหลายคนก็จะรู้จักเขาในฐานะพิธีกรเช่นเดียวกันครับ
คือหลายคนอาจจะรู้จักคุณจรในฐานะพิธีกรรายการทีวีนะครับ
แต่อีกคนนึงเนี่ยเขาก็เป็นพิธีกรบ่อยเหมือนกัน
แต่เราจะไม่เห็นเขาในรายการทีวีจะเห็นเขาตามม็อบ

แต่เขาเจนเวทีมากนะครับ ก็คือคุณแรปเตอร์จากกลุ่มเสรีเทยพัฒน์ครับผม

สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง

เราควรจะใช้คำว่าต้อนรับไหมหรือว่าจริงๆแล้วก็คือมันเป็นการแบบ
เหมือนเป็นการกลับมารับสภาพกับสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบด้วยปะ เออ
เรา ควรจะเรียก อย่างนั้นไหมเนอะ จริงๆตั้งตั้งวงอย่างนั้นก็น่าสนใจครับ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วอย่างประยุทธ์เออเราเราควรจะเรียกว่าอะไร

โอเคฮะโอเคทางการหน่อยก็ได้
พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ คือจริงๆแล้วเขาดูแลเรื่องของการปฏิรูปตำรวจด้วยปะครับ

ใช่ไหม คือจริงๆมันก็ขึ้นตรงกับเขามาตั้งนานแล้วนะ ใช่ใช่
หลังจากเอ่อมีการยึดอำนาจในปีห้าเจ็ด เขาก็จริงๆก็
เขาพูดเรื่องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งมาตลอด ปฏิรูป
เต็มไปหมดเลยแล้วหนึ่ง ในการปฏิรูปก็คือปฏิรูปตำรวจนั่นเอง ใช่
ใช่ อืม ใช่ซึ่งจริงๆแล้วก็ เหตุกราดยิงเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่มีการ

ใช่ ใช่ไหมครับมีที่โคราชมีที่โรงพยาบาลสนาม มีที่เอ่อที่ตรงสามเสน อืม

แต่ว่าทั้งสองเคสนี่เป็นข้าราชการ

ที่อยู่ในการกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์ทั้งคู่

ครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนละกันก่อนที่จะมาเข้าเรื่องพลเอกประยุทธ์

คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับ
ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นใบเบิกทางให้เขากลับ มานะครับเออ
ครับ อืม ไม่แน่ใจทั้งสองท่าน ตอนรู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้เอ่อ
พลเอกประยุทธ์กลับมารู้สึกยังไงกับคำวินิจฉัยกันบ้างฮะ เอ่อคุณแรปเตอร์
ก่อนไหม ก็ถามว่าก็ไม่ได้แปลกใจ แต่ถามว่าเราก็อาจจะมีแบบ อืม
เศษเสี้ยวเล็กๆอยู่ในหัวใจว่า สักหน่อยเถอะวะ อืมอืม อืม อืมครับ
bye bye อะไร อย่างเงี้ย เออขอแบบสักนิดสักหน่อยให้ชุบ เข้าใจเข้าใจ
ชูจิตใจ เนาะ แต่ก็พบว่าโอเค ไม่ได้แปลกใจ แต่ก็เอาวะ อืม อืมอืม อืม อืม ไม่ได้แปลกใจอืม
ครับ ยังไงต่อก็ชีวิตนะฮะก็ รู้สึกว่ามันก็มีความผิดหวังแหละครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ ก็ไม่ได้ผิดจากความคาดหวังมาอืม อืมอืม
คาดหวังไว้ ผมนี่ย้อนกลับไปนี่คือจริง ๆ แล้ว
ประมาณสักสัปดาห์สองตอนช่วงที่คุยกับคุณถาแหละ
ก็คุยกันคุยกันในรายการเลย พูดกันเลย ครับ
เหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆแทงกันในรายการเลยว่าแบบ
อะคุณคิดว่าไงคุณคิด ว่าเขาจะรอดไหมครับ
อะไรอย่างนี้ก็ถามเหล่าพิธีกรใช่ไหมครับ
ก็บอกว่ารอดแต่ว่าถามว่าเราเราเซ็งไหมมันมีความเซ็งอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าก็ต้องอยู่ กับพลเอกประยุทธ์เนี่ย มานานๆ อืม ครับ

มันไม่เท่ากันจริงๆ แล้วแต่คุณปาล์มเนี่ยคุณปาล์มก็คิดว่าน่าจะรอด อื
คิดว่าน่าจะหลุดพูดผิด คิดว่าน่าจะเอ่อหลุดเพราะว่าอ่าน่าจะหลุดครับ
ผมกับพี่โรซี่มองว่าเอ่อรอด
แต่ว่าคุณปาล์มเนี่ยบอกว่าเอ่
เอ้ยเดี๋ยวกันนะต้องบอกว่านะอ๋อรอดก็คือได้ไปต่อใช่ไหม

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ก็ก็คือได้ไปต่ออยู่ดี

แล้วไอ้ที่ผมตกใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแปลกใจ

คือเหมือนอาจารย์วรเจตน์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนที่จะมีการ ตัดสิน ของศาลรัฐธรรมนูญ อา ครับ
รู้สึกว่าไปสัมภาษณ์กับพี่ พี่พี่ถึก ใบตอง แห้ง พี่ถึก พี่ ใบตอง แห้ง
ใช่ไหมครับแล้วก็มีการบอกว่าศาลเนี่ยก็น่าจะตัดสินออกมาแบบนี้แหละ
ว่าถึงปีหกศูนย์ แล้วเริ่มเริ่มนับวาระ ปี ใช่ ใช่
ใช่ซึ่งผมก็ฟังดูเฮ้ยก็เลยอยากจะย้อนเด้งกลับไปที่คนถาม คุณ ถาครับ ครับ
คือผมไม่แน่ใจว่าคุณคุณผู้ฟัง ในพอดแคสต์นี้ได้มีโอกาสติดตามคำสัมภาษณ์ของอาจารย์วรเจตน์หรือเปล่าอืม
แต่ผมก็คิดว่า มันก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะเพราะเขาเพิ่งเอามาปล่อย หลังจากที่ศาลตัดสินแล้วอืมอืมครับ
ครับ จริง จริงๆเนี่ยก็เอ่อถ้าถ้าปล่อยคลิปสัมภาษณ์นี้ก่อนนะฮะ ผมจะตีมืออาจารย์วรเจตน์นิดนึงฮะ เออ อืม
ว่าอาจารย์แอบไปปล่อยข้อสอบให้เขาลอกหรือเปล่านะครับผมครับเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกัน
แต่นี้ผมคิดว่ามีสองประเด็นครับประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ่อการเริ่มนับปีหกสิบเนี่ย ไม่ถึงกับผิดมากนัก ครับอืม
คือมันพอจะรับได้ แต่ว่า เออผมคิดว่าคนหนึ่งที่โต้แย้งความคิดเห็นอาจารย์บรเจตไว้อย่างน่าสนใจ อ่าอ่า ครับ
คืออาจารย์มุนินทร์นะครับอดีตอดีตคณบดีนิติศาสตร์นิติศาสตร์
ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องการจะจำกัดอำนาจอืม
ของนายกรัฐมนตรีไว้ที่แปดปีไง เออไม่ให้เกินแปดปีเพราะฉะนั้น อ่าไม่ให้เกินนั้น อืม

แล้วความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญล่ะ อืม

ก็คุณเขียนไว้เองว่าคุณไม่ต้องการให้ใครอยู่เกินแปดปี
เรื่องนี้มันควรจะใหญ่กว่าหลักทั่วไป อืม
แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่พูดถึงเลย นะครับ อืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ไปอ้างแต่เพียงเรื่องเอ่อรายงานของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวความมุ่งหมายที่เป็นเอกสารเนี่ย
มันก็บอกชัดว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างคืออะไร นะครับอืม

อืม ก็คือ ผมคิดว่าเรียกอะไรมัน มันก็เป็นเรื่อง น่าเศร้าว่า
สุดท้ายคนล่างก็ไม่อย่างอย่างคำที่คุณจรว่าก็คือ ว่าสุดท้ายเราจะเชื่ออะไรได้อืม
เพราะคน ร่างก็ยังไม่เชื่อใน เจตนารมณ์กฎหมายของตัวเองเลย ใช่ ใช่
แล้วคือ มันดูมันมันดูแบบกลายเป็นว่าเราต้องมาเถียงกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะครับใช่
นี่เรากลายเป็นว่าจริงๆแล้วต้องเถียงกับคนที่จริงๆแล้วต้องถูกแปะป้ายว่าเป็นกบฏตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำอะ

แล้วก็แล้วก็กลายเป็นว่าแล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่ต้องไปคิดถึง
คิดแต่หกสิบเป็นหลักมันเหมือนประวัติศาสตร์มันก็ขาดตอนไปเลย
ก็น่าตลกดี แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าการจะคอมเมนต์คนเนี่ย ใช่
เขากลับมามีความทรงจำดีๆอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง แปด ปีนี้ฮะ
อันนี้เอ่อคุณถาจับเรามาทรมานกันเหรอ
คือคนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าทั้งคุณจอและคุณแรปเตอร์เนี่ยมีมิติเดียวคือชอบโจมตีแต่พลเอกประยุทธ์ไง
หาข้อดีนะหรืออะไรก็ตามก็โจมตีมันอยู่ดีแหละ

แล้วมันมันมีไหมคนเรามันพอจะมีดีบ้างไหมฮะสักอย่างนึง
เป็น ข้อดีไง เป็นข้อดีไง ชื่นชม อะอย่างอย่าง ผมเอาเป็นข้อดีข้อดีคนสม่ำ อืม

ถ้าเกิดว่าเป็นในเชิง ถ้าเป็น ถ้าเป็นธุรกิจเอกชนอย่างเงี้ย มันก็ดูน่าอะ ธุรกิจ ครับ ครับ
มันก็ดูน่าชื่นชม ในเรื่องของการการรู้จักวางตำแหน่งรู้จักวางอ่า ครับ
จหรือว่า บริหารอำนาจตัวเองอะไรอืม
แต่ว่าแน่นอนในเรื่องของการบริหารชาติบ้านเมืองมันมันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้
แต่ว่า สำหรับผมเองผมก็อะถ้าเกิดว่าจะให้หาข้อดีผมให้ความสม่ำเสมอเลย ครับ

ครับ คาด เดาได้ว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นอย่างนี้แหละส สม่ำเสมอ คาด เดาได้
คาดเดาได้ก็คือก็คือ คือเราใช่ผมคิดว่าเราค่อนข้างคาดเดาได้ว่า
โดยส่วนใหญ่การที่เขาออกสื่อให้ สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามเนี่ยครับ

อย่าง สม่ำเสมออ่า ใช่เพราะฉะนั้นคือข้อดีสำหรับผมคือผมก็มีคอนเทนต์ตลอด

แต่ มองในแง่นึงก็คือว่าเออมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเราแล้ว
คือเรา มีข่าวให้เล่น เรามีข่าวให้ ขยี้เรามีข่าวให้แบบว่า ครับครับอืม
ดูสิครับประชาชนอะไรเงี้ยแบบว่าแทบ จะทุกวันหรือทุกสัปดาห์ อ่า ครับ

เพราะว่าประวิตรนี่มีแต่ไม่รู้ไง

จะเล่นอะไรดีวะเนี่ยเพราะมันก็พูดแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

เราก็แบบโอ้โหกูจะเล่นอะไรวะเนี่ยไอ้นี่มัน เออ
วางหมากมาดีหรือมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ
ครับ อันนี้ก็บริหารจัดการดีมาก

ครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรที่เป็นที่เราไปเล่นต่อได้สักเท่าไหร่
แต่ประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็คือแบบว่ามีความสม่ำเสมอในการสร้างคอนเทนต์ให้กับ พวกเรา สร้างคอนเทนต์สร้าง
แล้วก็สร้าง สร้างความรู้สึกอะไรดีล่ะคุณผู้ชมเอ่อคุณผู้ฟัง
ความรู้สึกให้กับคุณผู้ฟังทั้งหลาย
เวลาได้ยินคำพูดของพลเอกประยุทธ์ใน ทุกๆวันอืม

กลับมาอีกแล้วครับผมนะ จ๊ะอะไรต่างๆก็มาแล้ว อืม
เชื่อฟังรัฐบาลนะหรือว่าไอ้ความเห็นอะไรต่างที่มันแบบ
อะไรอะเออนั่นแหละผมคิดว่าโอเคถ้าจะให้ข้อดีแล้วกันนะ คุณถาครับ
ถ้าจะให้ข้อดีของพลเอกประยุทธ์เท่าที่ผมเห็นมา เกือบสิบปีเนี่ย ครับ อืม
ที่อยู่กับผู้ชายคนนี้เนี่ย ผมก็คือความสม่ำเสมอแล้วกัน ครับ
เพราะว่า จะหนึ่งทศวรรษแล้วที่อยู่กับคนคนคนคนนี้มาในอำนาจเนี่ย ครับ
ผมก็คิดว่ามันเห็นชัดที่สุดคือความสม่ำเสมอครับ ครับ
ผมไม่เคย ฟังใครชมใครได้เทาขนาดนี้ก่อนครับ อืม

ผมก็เครียดนิดนึงว่าโอ้ผมเชิญทั้งสองท่านมาเนี่ย

ค่ะก็ที่พี่ถาบอกว่าอยากจะเห็นมุมมองหลายหลากหลากหลายมิติเนาะ
ของเราก็จะบอกว่ามิตินี้จะเป็นมิติที่แบนมากอืม
เรียกได้ว่าตอนแรกจะเป็นสามมิติจะเหลือแค่มิติเดียวอยู่ดีนะคะครับ
ก็สำหรับเราเราคิดว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ดีเนี่ยคือปากดี
อันนี้อันนี้เป็นความทรงจำดีๆใช่ไหม

แบบว่า เขาเป็นคนแบบดูตลกเป็นกันเองนะจ๊ะโอ้เออเออจริงจริงอืม
แล้วก็มีอะไรนะไปคุยกับงู ใช่ไหมแบบว่า เออ อ่า

อะไรอย่างนั้นแล้วก็แบบว่ามีแบบเล่นกับเด็กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

แต่เป็นคนตลกแบบที่ไม่รู้ว่าควรตลกตอนไหน
คือมันมันมันเป็นการแก้เขินป่ะ

ก็นั่นไงผมก็ เลยคิดว่ามันแก้เขิน เปล่าคือคือ สวัสดี จ้า สวัส
คือมีน่าน่าจะเป็นสำนักข่าวประชาไทย นะอะไรเงี้ย
ไปรวบรวมว่าพลเอกประยุทธ์ คุย กับสัตว์บ้างคุยคุยกับตัวอะไรบ้าง
น่าจะมีสักห้า ห้าห้า ห้าสัตว์อยู่ นะครับ ครับ ครับ ฮะ
อันนี้คือ ครับ มีมีวัวมีกบมีงู

คือถ้าเขาคุยกับตัวเองผมว่าบางเรื่องเขาอาจจะ ดีกว่านี้อ๋อ
อ๋อโอเค นึกว่าคุยกับตัวเองแบบเหมือนในละครเนี่ย อ๋อ อ่า
ชาชนไม่เห็นความตั้งใจของเราเลยอะ อะไรเนี่ยความเสีย สละของเราอะดีกว่า อ๋อ
แต่หนูคิดว่าเขาเป็นคนแบบ เออเป็นคนมีอารมณ์ขัน แต่ว่าไม่ค่อยรู้จังหวะเท่าไหร่ มีอารมณ์ขัน
จนแบบบางครั้งแบบอารมณ์ขันของคุณเนี่ยมันก็แบบว่าไม่ค่อยมีกาลเทศะ อ่า
แต่คือส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าจะคนเนี่ยจำเป็นต้องสุพงสุภาพอะไรมากนะ อะครับ
แล้วก็แบบว่าต่อให้คุณแบบว่าโอ๊ยเป็นแบบผู้ยงผู้ใหญ่มีอำนงมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คิดว่าเออคุณก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพตลอดเวลาหรอก
แต่ว่าในบางจังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะนรกไง
หรือบางจังหวะเนี่ยคุณไม่ควรจะแบบว่าทำให้ประชาชนรู้สึกว่า เป็นอะไรเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย เออตลกไม่ค่อยรู้เวล่ำเวลา พูดอะไรอะ
แต่ว่าโอเคเขาก็เป็นคน ตลกดีแล้ว โอ้เขา ดูเป็นคนรักสัตว์นะ เออเออ ตลก ตลก
ครับ อย่างที่พี่ถาพูด นะคะ ใช่ไหม นี่ไง เห็นไหมหา ข้อดีได้ เออ หาข้อดี
หรือว่าเขาก็ เออหรือ ว่ามีสัตว์ตัวหนึ่งที่เขารักมากเลยสม่ำเสมอตลกรักสัตว์ เออ ฮะ
คือ หนู เขาเลี้ยงไว้เลย หนู เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
เลี้ยงไว้ อย่างดี เลย ใชเลี้ยงเลยเลี้ยงไว้อย่างดีเลยด้วยโอ้ โห่ นี่ หลากหลายนะเออเลี้ยงไว้อย่างดีเออ่ ใช่ใช่
หลากหลายอยู่ก็ นี่ไงหลายตั้งหลายสปีชีส์ ใช่ใช่ หลายสปีชีส์ ใช่ คือ ถ้าท่านผู้ฟังฟังอยู่นะครับ ครับ
ขอให้รู้ว่าเราพยายามอย่างมาก ในการจะหาข้อดี ของเขาพยายามมากครับผม พยายามแล้ว จริงๆ
ว่า สามารถแชร์ สมมติ ฟังเราก็แชร์ ไปว่า มีความคิดเห็นอะไร อืม ใช่ แชร์ออกไป
ทีนี้เอ่อนอกจากข้อดีทั่วๆไปแล้วมีผลงานอะไรอีกที่เป็นผลงานประจักษ์ของพลเอกประยุทธ์ครับ
จะเป็นคลองโอ่งอ่างอีกไหมฮะ
คุณแรปเตอร์ฮะ อันนี้คุณแรปเตอร์ไปก่อนได้ไหมฮะ ก็
ตายแล้ว เออ เพราะ
นี่กลัวเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลือกซ้ำกัน
คือจริงๆเนี่ยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นี่มีหลายแบบนะคะแบบ มีหลายอย่าง มีหลายอัน มีหลายแบบแต่ไม่มีดีสักอย่างเลย นะคะ อืมครับอืม
รู้สึกว่าอันที่อันที่รู้สึกว่าประทับใจและกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ประจักษ์มากคือเขาแต่งเพลงเก่งมาก
รื่อง นี้เลยอะ นะ แบบ ว่าโอ้แต่หนูไม่รู้ว่าแต่งเองไม่แต่งเองนะอันนี้ก็ ว่ากันไปแต่เขาก็ เคลมว่าเขาแต่งเอง นะเออว่ะอืม อาๆๆๆๆครับ ผมครับ
แทบจะเปิดอัลบั้มได้เลยหนู คิดว่าเขาควรจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะอืม

ก็นี่ไงจริงๆก็ไป จับมือกับเออ คุณดี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบว่าอยู่ในวงการเพลงเหมือนกันไปอยู่กับคุณดี้นิติพงศ์เออ
เปลี่ยนจากแบบคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็น ค่ายรักษาความอะไร เงี้ยว่าไป ค่ายรักษาความสงบ แห่งชาติ เป็นค่าย เพลงอ่า เป็นคณะอะไรเนี่ยอ้าว เออเอออ๋อเป็นค่าย ค่ายเพลง ค่ายเพลงรักษาความสงบแห่งชาติค่ายรักษา ความสนุกแห่งชาติ อ่า
เป็นคสชเหมือนกัน เป็นคสชเหมือนกันไปเปิดค่ายเลย อ่า
หนูว่ามันน่าจะ มีคนติดตามฟังอยู่เยอะ มากมาย เหมือนกัน แล้วก็แบบว่า เออ อืมเออ เออครับ
พวกค่านิยมสิบสองประการใช่ไหมคือตอน นั้นน่ะหนูก็ยังเรียนอยู่อืม
การเอามาออกข้อสอบอะไรเงี้ย หนูคิดว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเหมือนกันนะ อืม
ที่ทำให้แบบว่าอุ้ยตายแล้วทุกคนแบบนักเรียนทุกคนเกลียดเขาได้เลย
จะทำให้แบบ ว่านักเรียนทุกคนเชื่อฟัง จริงๆ นักเรียนทุกคนจะเกลียดเขาเลย อืม อืม อืม ใช่ครับ

ไม่ได้สนใจด้วยนะว่า คุณมาจากไหนอะไรยังไง ๆ
แต่ว่าให้กูมาท่องเพิ่ม กูเกลียดมึง โอ้โห

แล้วก็เรารู้สึกว่าช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผลงาน ที่เป็นที่ประจักษ์ชัดนะ
คือเขาปราบมอบแบบโหดมาก
แบบอ่าใส่คดีบ้างนะ แบบว่าครับ
ตอนนี้ก็คือเท่าที่เข้าใจก็คือคดีเนี่ยก็ปาไปเป็นพัน คดีนะ สอง สองพันสามพัน เป็นพันกว่าคดีใช่ ใช่ใช่ใช่อื

มาตราต่างๆหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ย

ส่วนตัวก็มีผมก็โดนสองคดี เออใช่
ผมก็โดนใช่ใ ช่ใ ช่ ครับผมคุณจอนโดนโดนห มิ่น ใช่ไหมฮะ ดูหมิ่น
คือเรารู้สึกว่าแบบว่าเขาก็แบบเออบังคับใช้แบบว่ากฎหมายเนี่ยกับคน ที่แบบว่าไม่ชอบขี้หน้าเขาเนี่ยอย่างเข้มข้นมาก อืม อ่า
ในทุกระแบบทุกระดับ เท่าที่ จะทำได้ เนาะ เจ้มจนจริงฮะเจ้ม จนจริงใช
รวมถึงแบบว่าเออการใช้ปฏิบัติการทางการทหารต่างๆด้วย
เพื่อแบบเอ่อ กระทำต่อผู้ชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่า อันนี้ก็แบบช่วงสองสามปีที่ผ่านมาก็เด่นชัดมาก ครับอื
ว่าเป็นผลงานที่แบบว่าโอ้ชัดมากของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม อืม อืม ครับ
ผมว่าก็จริงๆพอพูดถึงอันนี้อันนี้คือคุณถาใช้ใช้คำว่าอะไรผมขอฟังคำถามของคุณถาอีกทีได้ป่ะแบบ ว่าที่คำถาม

ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ตลอด แปดปี อ่า เอาว่า จริงๆจะประทับใจหรือไม่ประทับ ใจก็ได้ผลงาน ที่เป็นที่ประจักษ์นะ เออเพราะ ฉะนั้นก็คือมันก็ไม่ได้
มันไม่ได้ จำเป็นจะต้องเป็นประทับใจหรือว่าเป็นผลงาน ที่ ดีก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ ใช่ ใช่ อืม
ผมคิดว่าผลงานที่เด่นชัดมากๆของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ต้องให้เครดิตกับการอยู่อย่างยาวนานของเขานะ
เพราะ ผมรู้สึกว่าการที่เขาอยู่ยาวนานมาได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็ยิ่งสะท้อนให้สังคมมันเห็นมากยิ่งขึ้น ว่าการใช้อำนาจในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรอืมครับ อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมันน่ามันน่าจะเป็นผลที่ค่อนข้างเห็นประจักษ์กันกันเป็นในแบบวงกว้างอะ คนที่อินเรื่องของการเมืองอยู่แล้วครับ
อย่างพวกเราละกันนะครับ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมีเหตุกรณีอะไรต่างๆให้เปรียบเทียบได้กับเหตุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับกับอดีตอะไรแบบนี้อืม
รัฐบาลต่างๆหรืออะไรแบบนี้หรือว่าแม้กระทั่งเปรียบเทียบกับต่างประเทศอะเรามีอะไรให้แบบเปรียบเทียบเยอะมาก
เรื่องของการใช้อำนาจตั้งแต่ตอนช่วงต้นของคสชก็มีม สี่สี่ ใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องของการจับ คนที่รณรงค์ประชามติอะไรต่างๆ
นำไปสู่เรื่องของรัฐธรรมนูญ เรื่องของการออกมาชุมนุมของประชาชนว่าเป็นอย่างไร นิติสงครามที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจ ใช่ไหมครับ อืม
ครับ หนี้ครัวเรือน แล้วโควิดอีกหนี้ครัวเรือนนี่คือแบบสูงที่สุดเป็นประวัติการ ประยุทธ์อยู่มา แปดเก้า ปีเนี่ยพลเอกประยุทธ์อยู่มา แปดเก้า ปีเนี่ย เออ โควิด ครับ
ก็คือแบบว่าสามารถทำให้เกิดหนี้ครัวเรือนได้แบบเป็น สองเท่า ของทุกรัฐบาลที่ผ่านมา คือแบบบ้าบอไปแล้ว ใช่ไหมครับอืม สองเท่าจากเดิมใช่ ๆ ครับ อืม
หนี้หนี้ก็เยอะใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการตกงานของ นักศึกษาจบใหม่หรืออะไรต่างๆนี่ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ อืม
แต่เขาก็จะบอกนะว่ามันเป็นผลกระทบมาจาก รัฐบาล ที่แล้ว จากรัฐบาล ที่แล้ว
แต่ว่าจนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้น ใช่ไหม ครับ นะฮะแล้วก็เรื่องของความเป็นประชาธิปไตย เสรีภาพสื่ออะไรต่างๆ ใช่ ใช่ ใช่อืม อืม
คือผมคิดว่าการผลงานที่เป็นประจักษ์ของพลเอกประยุทธ์ก็คือทำให้ประชาชนและทำให้ประเทศไทยทำให้นานาชาติได้เห็น ความเป็นจริง มากยิ่งขึ้น ว่าว่าว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไร อืม ครับ อืม อืม อื อืม
มัน แตกต่าง กับสิ่งที่เขา ขาย โฆษณาไว้อย่างไร บ้าง เป็น เ ป็ นบทบท เรียน ใช่
เป็นบทเรียนแล้วกันนะ ผลงานที่เป็น ที่ประจักษ์คือเป็นบทเรียนให้เห็นว่าตัวอย่างที่ไม่ดีคืออะไร ใช่ ใช่ ใช่
ใช่แล้วก็นี่ยิ่งอยู่นานอะ ยิ่งอยู่นานมันก็เหมือนแบบมีเปิดออกมาเรื่อยๆเปิดออกมาเรื่อยๆครับ
ปิดออกมาเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ แต่เขาขอเวลาอีกไม่นานนะคะ

ขอไม่นานเนี่ยจริงๆถ้าถ้านับตามศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ถึงสิบปีนะขอไม่นาน หนึ่งทศวรรษ หนึ่ง ทศวรรษ ครับ โอ้โหครับผมหนึ่งทศวรรษครับ
ขอไม่นานจริงๆขอแค่ หนึ่งทศวรรษ เฉ เอาจริงเหรอขอแค่

ถ้าเขาบอกว่าเขาขออยู่จนถึงร้อยปีได้เนี่ยผมว่าเขาเอาเลยนะ
แต่อะไรนะที่ที่ที่เคยมีคนว่าจะอยู่ สิบสอง ปีป่ะ
เขาก็เลยบอกว่านี่อะไรขอแค่สิบปีเอง
แต่วางรถแมพยี่สิบปีนะ ค่ะ

ทีนี้ผมฟังทั้งสองท่านเนี่ย เออ
ผมหาข้อดีไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ ซึ่ง
ซึ่งผมว่าไม่เป็นไรผมผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังเอ่อฟังแล้วก็บางคนอาจจะคิดเห็นเหมือนเรา
หรือบางคนอาจจะชวนให้ตั้งคำถามว่าเออมันอาจจะมีหลายมิติที่
แต่ว่าคนอาจจะมีโทษนะฮะคือ อาจจะมีคนบอกว่าอะแต่ลุงตู่ทำให้สงบนะครับ

ทั้งสองท่านว่าไง จริงๆเนี่ย

ซึ่งเมื่อกี้ประเด็นที่คุณจรพูดเนี่ย

คนเดียวที่ พยายามคือ คือความสงบของเรากับของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคือความสงบเราอาจจะพูดถึงสงบสันติสุขทุกคนไม่มีความขัดแย้งอะไรเงี้ยแต่ว่า มิติแบบที่แรปเตอร์พูดเนี่ยผมคิดว่าการที่พลเอกประยุทธ์พยายามตลอดแปดปีเนี่ยพยายามปราบปรามคนที่เห็นต่างหรือคนที่ถืออำนาจรัฐหรือคนที่เขาพยายามปกป้อง
มันต่าง กัน คือแบบว่าบรรยากาศของแบบว่าความสงบสุขเนี่ยคือความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะ คะแต่ว่าเรามีวิธีการที่จะเคลียร์มันจัดการกับมันแล้วก็ไปต่อกับมันได้เรียนรู้แล้วก็ไปต่อกับมันได้เนาะ อืม อืม อืม ครับอืม
สังคมที่สำหรับเราสังคมที่สงบสุขเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีความขัดแย้งเลยซึ่งมันเป็นเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกสังคมต้องมีความขัดแย้ง มีคน มากกว่าหนึ่งคนเท่ากับมีความขัดแย้ง อืม แน่นอน ใช่ อืมอืม อืม
แต่ว่าเราทำไงสังคมที่สงบสุขคือสังคมที่ทำยังไงที่เราจะสามารถจัดการความขัดแย้งเรียนรู้แล้วก็ไปต่อได้ อันนี้คือ สำ สำหรับเรานี่คือสังคมที่ สงบสุขจริง อืมอืม อืม
ปิดปากอะไรเงี้ยไม่ให้พูดคือคำถามคือแบบว่าคนมันสงบสุขหรือว่าคนมันกลัว
ที่จะพูดออกมาว่าตัวเองมีความเห็นขัดแย้งนะ
หรือว่าการที่มันพูดออกมาว่าตัวเองมีความเห็นขัดแย้งเนี่ย
จะถูกปิดปาก ถูกดำเนินคดีถูกปราบปรามต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
คำถามคือนี่คือความสงบที่เรา กำลังหมาย ถึง หรือเรา ต้องการไหม เรา ปรารถนาหรือเปล่าอืมอืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาจะพูดคือเขาต้องการความสงบขึ้นมา
ความสงบคือความสงบเงียบอะ ไม่มี ใครพูดอะไรให้ระคายหู อืม อื อืม อืม
ไม่มีใครออกมาแบบกระโชกกระชากโวยวายอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ แต่คำถามคือแบบว่าในสภาวะที่มันแบบว่าความกดดันความเครียด ใช่
ความคิดเห็นต่างที่มันต้องการการระบายออกมา
การแลกเปลี่ยนกันในสังคมที่มันถูก suppress ไปเรื่อยๆอะ
สิ่งนี้มันคือสิ่งที่มันรอวันปะทุ อืม
แล้วก็เนี่ยทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าความรุนแรงต่างๆที่มัน เกิด ขึ้นมัน เพิ่มขึ้น
เรื่อย มันแล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วจริงๆแล้วแล้วก็แบบว่า
เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันน่าสังเกตก็คือว่า
ตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนาะเรา
เราเห็นว่าสภาวะสุขภาพจิตเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆ โอ้
ซึ่งสำหรับเราเนี่ยสุขภาพจิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปัจเจกเนาะ อืม
แต่ว่า สุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นระดับที่ว่าโครงสร้างสังคมเนี่ยอืม
มันเอื้อให้มันเกิดสภาวะของแบบปัญหาสุขภาพจิต อืมอืม
กดความรู้สึก กดความเห็นต่าง กดความขัดแย้ง
กดไม่ให้มันมีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ อืม

มันเป็นสังคมที่มันทำให้แบบสภาวะแบบนี้มันอยู่ในตัวคน
ความแบบความเข้มข้นของการแบบว่าถูกกดขี่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ

เรารู้สึกว่าเหตุกราดยิงหรือว่าเหตุโศกนาฏกรรมหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องแต่ว่าเขาเสพยา อะไรมันน
จะ เป็นมิติหนึ่งที่ ส่งผลมา จากการเมืองเงี้ย อืมมัน ใช่ ใช่

คนเรามันต้องการพื้นที่บางอย่างในการที่มันจะออกมาพูดหรือว่าออกมาระบายความ รู้สึกอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เพราะฉะนั้นแบบว่าตัดกลับไปที่แบบว่าโอเค
คุณเห็นไหมล่ะว่าแบบว่าความสงบตตลอดแปดปีที่ผ่านมาที่คุณเห็นว่าแบบว่า
โอเคมันสงบจริงแต่ว่าภายใต้ความสงบที่คุณเห็นน่ะมันมีแบบ
กองเลือดกองน้ำตามี ซากศพ มีแบบ อืม อืม อืม
คนที่ถูกคุมขังมีหลากหลายอย่างเกิดขึ้นมากสำหรับเรานี่ไม่เรียกว่าความสงบนะฮะ อืม
มันเป็นความรุนแรง ด้วยการปิดปาก อืม อืม

ทีนี้เอ่อผมคิดว่าเราพูด I like กันไปหมดแล้วคือเราพูด

ชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเออเป็นสิ่งที่เราพยายามจะหานะครับ
แล้วก็ เมื่อกี้ เราเราได้เห็น ปัญหามากมายด้วย เราต้อง พยายามครับอืม
เมื่อกี้ผมฟังทั้งสองท่านแล้วก็เออบางเรื่องเนี่ยมันคือปัญหามันเยอะมากจนบางเรื่องผมก็แทบจะลืมนะ
พอผมฟังทั้ง สองท่านบอกว่าเออใช่มันมีหลายเรื่องแล้วมันสัมพันธ์กันมัน โยงกัน นะครับ อืมอืม อืม
ทีนี้เราอยากจะ เอ่อ ชวนต่อว่าแล้วถ้าเราคุยกับเขาได้พลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าเราคุยกับเขาได้เราอยากให้เขาแก้ไขปรับปรุงอะไรดีฮะ

ถ้ามีอะไรที่หรือหรืออาจจะไม่ได้ต้องคุยกับเขาโดยตรงก็ได้หรือมีอะไรที่คิดว่าสิ่งที่เขาบริหารผ่านมาเนี่ย เขาควรจะต้อง เลิกทำได้แล้วหรือว่าแก้ไขหรือปรับปรุงสิ่งที่เขาทำอยู่
อะไร เงี้ยครับ หนู ว่าสิ่งที่เขาควรเลิกทำได้แล้วคือเลิกเป็นนายกรัฐมนตรี

คือแบบว่าตลอดแบบ แปด ปีเนาะที่ผ่านมามันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันมันเกินพอนะคะ ครับ
ถูกไหมฮะ ไม่ควรจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นแต่ต้นอืม อืม
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปพูดกับเขาได้ อย่าทำรัฐประหาร อ่า
ถ้าคุณอยากเป็นนายกรัฐมนตรีคุณลงเลือก ตั้ง ลงเลือกตั้งอืม
แล้วคุณจะขายนโยบายยังไงก็ได้จะมาปราบโกงเอาความสุข คืนมา อืม
แต่ว่าคุณช่วยมาตามทางที่มัน ตามตามหลัก ประชาธิปไตยได้ไหมตามครรลองของประชาธิปไตย อืมอืมตามหลักการอะ
อืมทีเนี้ยพอคุณมาไม่ตามหลักการคุณก็ไม่จำเป็นต้องสนไง
ว่าหลักการ คืออะไร คุณก็ไม่จำเป็นต้องสนว่าแบบว่าอืม อืม
ใครจะโหวตคุณใครไม่โหวตคุณอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ คุณไม่สนคุณไม่ต้องสนใจประชาชนก็ได้อืม
เพราะว่าคุณมาตามช่องทางพิเศษ ไม่ใช่ช่องทางธรรมชาติ อืม อืม
ครับผมถูกต้อง เออ อืมอืมมาตามช่องทางพิเศษของ คุณ อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องใส่ใจอะไรใครเลยคุณไม่ต้องสนใจแบบว่าอะไร
เพราะว่าคุณมีอำนาจ แบบ เบ็ดเสร็จตั้งแต่ต้น อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง แคร์ใครอะ
ไม่ต้องแคร์ใคร อืม ทีนี้ก็คือแบบว่าเอ่ออืม ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบอกว่าแบบ เออคุณควรจะปรับปรุงอะไรอะนะฮะ
แบบ เมื่อแปดปีมันเกินพอแล้วสำหรับเรา ก็ลาออกไปซะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังอยู่แล้วแบบว่าคุณแบบว่าอยากจะแบบว่าทำตัวให้ดีขึ้นโอ้ซึ่งดิฉันไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นไปได้ อืม อืม ครับ อืมครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาควรจะฟังอะ ควรจะฟังจริงๆนะว่าแบบว่าประชาชนตอนนี้เป็นยังไง อืมอืม
ประชาชนตอน นี้ต้องการ อะไร แล้วก็แบบว่าคนที่แบบคิดเล่นเห็นต่างเนี่ยเขาแบบว่า รู้สึกยังไงแล้วเขาคิดยังไงอืมอืมอืม
คือตอนนี้มันเรารู้สึกว่าการบริหารของแบบว่ารัฐบาลเนี่ยมันเป็นการบริหารแบบ มองตัวเองเป็นศูนย์กลางอะ อืม
แล้วอยู่ได้นานที่สุด อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบว่าคนที่มันแบบว่าอยู่ในปัญหาต่างๆมากมายครับ
อะไรเงี้ยถูกทอดทิ้ง ถูกมองไม่เห็น ถูกลืม ถูกกลบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เผชิญอยู่ อืม อืม
คือจริงๆมันไม่ใช่แค่คนที่เห็นต่างนะบางทีอะปัญหาที่แบบว่าเขาแก้ไม่ได้หรือเขาเลือกที่จะไม่แก้เนี่ย
เขาก็ทำให้มันหายไปทำให้มันเงียบๆไป อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเอออืม
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นในตลอดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปัญหา
แล้วมันก็ไม่เคยถูกแก้เพราะว่าตัวเขาเองไม่เคยเห็นคนอื่น เขาเห็นแต่ว่าตัวเองจะอยู่ยังไง อืม
จะได้รับผลประโยชน์ยังไงไหมจะจัดสรรอำนาจยังไงอะไรเงี้ย
แต่ว่าประชาชนน่ะที่จริงๆแล้วแบบควรจะเป็นแบบว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดเนาะในประเทศเนี้ย
เขามองไม่เห็นไงเพราะว่าเขาไม่เคยมาด้วยอำนาจประชาชนตั้งแต่แรก อืม อืม ครับ
ผมแค่กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ไอ้อันที่ผมอยากจะบอกเขาหรืออยากจะ อยากจะ
อยากจะให้เขารับฟังหรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะส่วนตัวไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่านะฮะ
ครับ แต่คือมันเป็นสิ่งที่ผมแม้กระทั่งผมมีประเด็นกับพลเอกประยุทธ์ในใน ศาล อาญาเนี่ย ใน ศาล ด้วย
ผมยังอยากให้มันเกิดขึ้นเลย ก็คือหมายว่า ผมอยาก มีโอกาส คุย อืม
หรือสัมภาษณ์หรืออย่างน้อยก็เห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปนั่งให้สื่อสัมภาษณ์อืม
อย่างหลากหลายหน่อย เพราะมันมีคำถามเยอะแยะมากมายที่มันส่งต่อมาจากประชาชนเนี่ย ครับ อืม
คืออันนี้ยัง ไม่นับเรื่องที่เขาปิดคอมเมนต์นะฮะ เข้าใจไหมฮะอืมครับ ครับอืม
คือปิด เม้นตลอดใช่ ไหมฮะคนจะเข้าใกล้คนจะเข้าเอ่อ่า อืมอืม
จะเข้าหาอะไรต่างๆก็คือตำรวจไปถึงที่ อ่า
ใช่ไหมฮะอย่างเชียงใหม่เออเออแต่ว่านั้นของของพลเอกประวิตรนี่ใช่ไหม ครับ
หรือว่า หรือของประยุทธ์ก็มีด้วยเหมือน กัน ที่อุบล แต่ว่าก็มีล่าสุดที่คนเข้าไป ไป ไปว่าอะไรสักอย่างแล้วล็อก
ที่อุบลก็ล็อกแล้ว ก็มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น อ่า ใช่เขากลัวพลเอกประยุทธ์
ปกป้องโอ้แต่ว่า อย่างไร ก็ตามอย่างไรก็ตามก็คือผมอะ โอ้มองมุมกลับครับ
มีความรู้สึกว่านี่ผมอะพยายามเอ่อสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์อะ
มาตั้งแต่ก่อนรัฐประหารนะ ผมแบบว่าได้เบอร์ส่วนตัวก็โทรติดต่ออะไรก็ตามไม่รับ อาๆครับ
ก็ไม่ได้ตอบแต่ ตอบครั้งเดียวคือตอนที่ผมส่งไปอวยพรวันเกิดเขา อืมโอ้
อันนั้นคือก่อนทำรัฐประหาร ตอบกลับมาแบบขอขอบพระคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ อืมอ
สำหรับ เอ่อคำอวยพรอะไรไหม แบบนี้ตอบว่ะแต่แบบพอจะขอเชิญสัมภาษณ์อะไรก็ตามไม่เลย ครับอาเออ
แล้วหลังยึดอำนาจมาใช่ไหมเราก็พยายามพยายามช่วงดีเบต

อยาก เห็นว่าเออเวลาคุณเจอคำถามแบบนี้คุณตอบยังไง อืม อื
เพราะคุณก็พูดร่ายยาวเก่งเหลือเกิน อืมอื

มีหลังหกโมงเย็นทุกวันอยู่ตั้งตั้งช่วงหนึ่งใช่ไหม เออใช่ไหม ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่อืม

เพราะฉะนั้นคือ จริงๆสำหรับผมเองอะสิ่งที่แค่ต้องการเฉยๆอืม
มากมายกันหน่อยซึ่งมันมี เยอะมากในแปดปีที่ผ่านมา แล้วพออืม อืม อืม พี่จอน
คือผมอยากจะเห็นอย่างเดียวมากกว่าคือการตอบคำถามประชาชนของพลเอกประยุทธ์
ครับ โดยที่ โดยที่คุณเนี่ย แบบ อย่าคือมันควรจะมี session ที่คุณจะมาตอบคำถามประชาชนเนี่ย

ใช่เพราะว่า คือ คุณคุณอาจจะแบบหลายคนบอกลุงตู่อบอุ่นลุงตู่เป็นแบบว่าทหารเป็นชายชาติทหาร อืม
อืม ใจดีเป็นกันเองเออเป็นคนแบบตรงๆซื่อๆอะไรแบบนี้เออแบบเนี้ยแบบนี้ไงก็เลยรักลุงตู่ไงก็
งั้นก็แบบว่างั้นลุงตู่มาคุยกับประชาชนหน่อยสิเพราะว่าลุงตู่เนี่ยคือประชาชนเข้าถึงยากมากเลยนะ
ลงพื้นที่ก็ไม่ใช่ประชาชนจะเข้าถึงง่ายก็ต้องมีการแบบคัดกรองอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ใช่ไหมฮะ อืม อืม
ตอบอะไรต่างๆก็ไม่ตอบสื่อถามก็ต้องเป็นสื่อของทางต้องเป็นของทางทำเนียบ เท่านั้นที่จะเป็นคนสัมภาษณ์
คำถามก็ต้องถูกคัดมาแล้วคอมเมนต์ก็ปิดทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยคือ อืม อืม
มันไม่มีช่องทางที่ประชาชนจะเข้าถึงได้เลยอะ ผมก็เลยผมก็เลยอันนี้เป็นแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่ผมผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นอะ ครับ อืม
หรือ อย่างน้อยก็ต้องหลัง หรือ หวังว่าระหว่างที่ยังดำรงตำแหน่งนายกอยู่ ก็ช่วยปรับปรุงมันหน่อย
ก็ตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ได้ ปะคืออย่างน้อยอะแล้วก็แสดง ความจริงใจนิดนึงอืมอืม อืม
ไม่แน่มันอาจ จะเป็นช่วงท้ายของช่วงการอยู่ในอำนาจของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะทำอะไรสักอย่างให้มันแบบครับ
ดีขึ้นกว่านี้ได้ อื ม ๆ ๆ สำหรับ ตัวคุณเองด้วยนะ เพราะว่าเอา ตรงๆก็บินมันยาวนะครับ อืม ใช่ ครั
บิน มันยาวนะครับแปดปีเนี่ย บินมัน ยาวครับ ครับใช่ ใช่ ๆ แต่ว่าพอฟังคุณจรเรื่องส่งข้อความอวยพรวันเกิดเนี่ย
มันทำให้ผมเออเข้าใจ พลเอกประยุทธ์มากขึ้นเยอะเลยอะ คือว่า มันเป็นไปได้ไหมว่า ครับ
เขาไม่ค่อยได้ยินเสียงประชาชนเพราะเขาถูกคัดกรองข้อเท็จจริงบางอย่าง
เข้าไปสู่ ตัวเขา อืม มัน กลายเป็นว่ามีเฉพาะความเห็นดีๆเท่านั้นที่มันไหลไปสู่เขาคิดว่าเป็นไปได้สูงผมคิดว่าเป็นไปได้ สูง
ก็ดูแต่ละช่องที่เขาดูสิครับ เวลาเขาเดินขึ้นรถ หรือว่าเวลาถ่ายภาพว่าช่วงนั้นน่ะที่นั่งอยู่กลาโหมอะ อืม
จอด้านหลังก็เปิดช่องไหนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออเป็น feel ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยแอบคิดว่าจริงๆหรือเรื่องนึงที่เราอาจจะต้อง
ครับ ว่าคุณต้องมีวุฒิภาวะในการรับฟังความเห็นต่างให้มากกว่านี้อืม ใช่
แล้วคุณจะบริหารประเทศได้ดีกว่านี้ใช่เพราะว่าถ้าคุณได้ยินแต่คำชมคำยันหอ
โดยที่ไม่ได้แบบได้ยินคำวิจารณ์อะมัน ทำให้บางครั้งคุณก็ภูมิใจกับตัวเอง อืม
คุณก็จะรู้สึกว่าคุณเสียสละคุณเหนื่อยคุณทำดีมาทุกอย่าง
ฉันมีแต่คนชมและคนที่ด่าฉันมันคือใครทำไมต้อง ด่าฉัน อืม
มันอาจจะทำให้เขาเป็นคนที่น่ารักและน่าจดจำ
มันจะดีสำหรับตัวเขาเอง แค่นั้นเลย ใช่
แต่บางทีคนที่แบบว่าอยากจะไปให้กำลังใจเขาก็เข้าถึงตัวไม่ได้นะ

อยากจะเจอเนี่ยโผล่หน้ากันมาเจอกันไม่ได้เลยเหรอ อ๋อ

หรือว่าเจ้าหน้าที่เขากลัวว่าจะเป็นนาตาชา

กระทั่งแบบคนที่รักพลเอกประยุทธ์ก็ยังเข้าถึง ไม่ได้เลย ใช่ เนอะ ซะอย่างนั้นน่ะ

แสดง ความยินดีในวันเกิด
อะไรอย่างเงี้ย Happy Birthday พลเอกประยุทธ์

ถ้ามี โอกาสเดี๋ยวผมจะลองเตรียมป้าย Happy Birthday ไว้ อืม ครับผม

แต่ไม่ใช่วัน เกิดเขานะชูก่อนก็จะได้ สนใจเออ ชูก่อน

ทีนี้ เอ่อ แต่ฟังดูทั้งสองคน
เมื่อกี้แรปเตอร์พูดชัดมากว่า
พอเถอะอย่าไปต่อเลยนะครับ
ทีนี้ถ้าเราคิดถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยเคร่งครัดนะฮะ
คือศาลรัฐธรรมนูญแม้จะบอกว่าเริ่มนับปี หกสิบ จริงเนี่ย
แต่เอาจริงๆยังไม่ได้บอกนะว่าอยู่ได้นานแค่ไหน นะครับอืมครับ
ทีนี้แต่ถ้าโอเคเอาเท่าที่มีอยู่เนี่ย

พลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกได้อีกสมัยหนึ่ง
แต่จะอยู่ได้อีกสองปีเท่านั้น
เขาจะคิดคิดว่าเขาจะไปต่อไหมฮะ

จากการที่รู้จักเขามาแปดปีแล้วเนี่ย

เอาแน่เอานอนกับอะไรที่มันดูเป็นหลักเป็นการ

แต่ถ้าเมื่อกี้คุณคุณถากล้าถามมา

ถ้าถามว่ากล้าไหมทำเป็นเล่นไปนะ

อาจจะแบบเหมือนมีวิธีดึงเชง

ที่แบบว่าทำให้ อยู่ได้นานกว่าสองปีด้วยซ้ำไม่ แน่ อืมอืมอืม

เขาตีกันหรือเปล่าสามปงสามป

อะไรแบบนี้แล้วก็ย้อนกลับไป

ครับ ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ

รัฐประหารปีสี่เก้าแล้วเนี่ยแล้วก็

ก็คือเพื่อผลประโยชน์ของกองทัพ

ที่ได้ ผลประโยชน์ร่วมกัน แต่เมนอืมอืมครับ
ๆเนี่ยก็คือผลประโยชน์ของคนในกองทัพ
เท่านั้นแหละหรือว่าผู้ผู้นำกองทัพ

ผมกลับรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงนะ

แล้วตัว เอ่อองคาพยพของ พวกเขาครับ

ในในพรรคเอ่ออย่างพลังประชารัฐครับ

จะ มีท่าทีอย่างไรจะเล่นด้วย หรือเปล่าอืมอืม

อยากอยากฟังของคุณแรปเตอร์เหมือนกันครับ อื

ตรงที่ ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราดูวันเนี้ยอืม

คนนี้จะเป็นคนที่มาแทนพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
อืมอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะว่าแบบถ้าเราดูกระแส

ขยับเรื่องการเลือกตั้งทำนู่นทำนี่ทำนั่นกันแล้วอืม

เริ่มเริ่มต้องมีคำพ่วงว่าข้อความนี้ได้ผลิตที่ อะไร

มันก็น่าสนใจว่าพลังประชารัฐจะไปยังไงต่อ แล้วแบบว่า ภาษีราคาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยตลอดแปดปีที่ผ่านมาที่แบบว่าก็ โดนขยี้ไปเละเทะเหมือนกันอะไร เงี้ ยมันยัง ขายได้อยู่ไหมกับ การเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วถ้าเกิดว่าขายไม่อืม อืมครับ อืม อืม อืมอืม อืมอืม
ไม่แล้วเรา ต้องเราต้องมาดูกันด้วยว่าไอ้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้าเนี่ยอืม
อัน นั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการลงจากอำนาจของพวกเขาหรือเปล่า อ่า

ครับคือเพราะผมมีความรู้สึกว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันน่ะ

ใช่ใช่ ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็เขาก็แบบนะ

ผมกำลังคิดว่า มันมีเงื่อนไขเนี้ยอืม
ที่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญมาก อื

ผมแค่มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่ง ที่ที่ต้อง อืม
ที่ที่ต้องแบบว่า เก็บไว้พิจารณาเลยแหละ
เพราะว่าเขาจะลงหรือไม่ลงเนี่ยมันก็อยู่ที่ความปลอดภัยของเขาด้วยนะ

แล้วถึง แม้ว่าในความรู้สึกผม อืม
สมมุติว่า รัฐบาลเนี้ยมันได้ไปต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้า
จะด้วยวิธีการใดก็ตาม สวสองร้อยห้าสิบคนหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ อืม

แต่ว่าถ้าเกิดว่า ประยุทธ์อยู่สองปี
แล้วอาอาจจะแบบเนียนต่อกว่าจะสรรหากว่าจะโหวตกว่าจะอะไร

ประยุทธ์ก็น่าจะยังอยากอยู่ต่อในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม

ค้ำ ตัวไว้ อืม อืมค้ำ ตัวเองไว้อยู่หรือเปล่าอะไร

แต่ว่า พอฟังคุณจรเนี่ยผมก็เลยเริ่มคิดว่า เออ
เอ๊ะจริงๆสามปอเนี่ยเขากำลังหนีตายกันอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเราเห็นแล้วว่ากระแสภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย

คือมัน ชัดตั้งแต่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่แล้วแหละ ที่อืม อ่าใช่ อืม
ที่มีคุณ สักคนหนึ่งสสพลังประชารัฐที่ไปกราบเท้า พลเอกประวิตร

แล้วล่าสุดเราก็เห็นคุณวีรกรคำประกอบออกมาพูดเรื่องว่า
จะเสนอพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายก
แบบ ข้ามห้วยข้ามหัวพลเอกประยุทธ์ไป เลย ใช่ อ่า
แล้วให้พล เอกประยุทธ์เป็นรองรองนายกมั้ง แล้ว
ใช่ ใช่แล้วมัน ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออครับ อือฮึ
พลเอกประวิตรเนี่ยเขาสร้างฐานของตัวเองไปต่อสำเร็จแหละ
คือเขารักษาพรรคพลังประชารัฐไว้ได้
ในขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังต้องหนีตาย
คือถ้าเขากลัวการเช็คบิลจริงเนี่ยเขาเลยต้องไปขอให้คุณแลมโบ้อีสานมาตั้งพรรคให้หน่อยขอคุ
ขอหลายๆคนมาช่วย ตั้งพรรคให้เขา เพราะว่า อืมอืมอืม
เขาเห็นแล้วว่า กองหนุนของเขาที่เคยมีอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันไม่ได้ไปกับเขาแล้ว
ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทั้งหมด ใช่ อืม
ทีนี้ อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ จริง
แต่เชื่อว่ายาวมากๆแน่ๆ นะครับ
พยาเอ่อเรียกอะไรเป็นฝ่ายที่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตย

คือ แล้วถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อจริงๆเนี่ย
เราพอใจไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องการหรือยัง
สำหรับการออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยของพวกเรา

คือการที่พลเอกประยุทธ์ออกเนี่ยแต่มันคือสิ่งที่เราเราต้องการไหม

ประยุทธ์เนี่ยมันอยู่อะพลเอกประยุทธ์เนี่ยค่ะ อืม

เพราะฉะนั้นแบบว่าเขาออกไป

นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นความต้องแบบว่า

แน่นอน เราเอามันออกไป นะ อืม อืม

นอกจากการที่แบบว่าเราต้องการให้เห็นเห็นพลเอกประ
ออกไปแล้วเนี่ย มันมันทำให้เห็นว่า
จริงๆอะคือการการอยู่ตลอดแปดปี

ประยุทธ์บริพลเอกประยุทธ์บริหารไม่ดี

โครงสร้างสังคมโครงสร้างการเมือง

ระบอบเผด็จการไหมอำนาจนิยมไหม

ในการแบบว่าในการแบบทำอะไรหลายๆอย่างในประเทศนี้ อืมใช่ใช่
ในการกำหนดกะเกณฑ์อะไรหลายอย่างในประเทศนี้

อืม เพราะฉะนั้นแบบมันเหมือนแบบว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
พรมที่ตอนแรกเขาตั้งใจจะแบบ

ชัด สุดๆ คือแบบว่ามันทำให้แบบว่าสำหรับเราเนี่ยตอนนี้คือฝ่ายที่ จริงๆครับ ใช่ครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยมันเป็นคนที่เป็นคนของระบบนี้อะ
เป็นส่วนหนึ่งอะเนาะ อืม อืมอืมอือฮึ เป็นส่วนหนึ่งเป็นคนที่บริหารระบอบนี้อยู่แน่นอนว่าการที่ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความหวังมากขึ้น อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราประเทศนี้สามารถไปต่อได้จริงๆประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ
เราต้องมานั่งสังคายนาแบบว่าระบบสังคมของประเทศนี้ใหม่ตั้งแต่ระบบ การบริหารการเมืองวัฒนธรรมหลายๆอย่างเนี่ยครับ อืม
มันต้องแบบ เอามากางกันใหม่มาดูกันใหม่เลยว่าปัญหาเนี่ยต้นตอมันอยู่ที่ไหน แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะแก้ไขโครงสร้างกลับไปถึงต้นตอได้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถสร้างสังคมใหม่ที่มันเป็นธรรมขึ้นมาได้และเป็นประชาธิปไตยได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นโอเคแน่นอนว่าในระดับเฉพาะหน้าเนี่ยการที่พลเอกประยุทธ์ออกไปเนี่ยเป็นความต้องการอยู่แล้ว ขอแบบสาธุ ขอบคุณมาก ตึงมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราตึงกันมากอืมครับผม ครับผมครับผม เออเออ เอออืม อืม ตัวตึงตัวตึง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
ที่สองคือเราต้องกำลังจะดูกันใหม่
มันมาจากการแต่งตั้งใช่ไหมมัน work ไหมอะไร

มันยังไงคือมันมันมีหลายองคาพยพมากที่มันแบบ ซ้อนทับกันอยู่ในระบบสังคมนี้ อืม
อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น มันจะมีประยุทธ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแน่นอน
ถ้าเกิดว่าเราไม่กลับไปดูที่รากฐานแล้วก็แก้ไขมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็ผมก็เห็นด้วยกับคุณแรปเตอร์เลยครับว่าอันนี้เป็นหนึ่งในเอ่อข้อเรียกร้องจากประชาชนที่ค่อนข้าง ชัดเจนนะนะอืม
ว่าก็ควรจะไปได้แล้ว

มันก็ต้องมีการเอ่อเหมือน

ว่ารายละเอียดอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับประเทศและประชาชนเนี่ยมันมีอะไรเกิด ขึ้นขึ้นบ้างภายใต้พลเอกประยุทธ์อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเราจะต้องเดินหน้าต่อสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่มาจากประชาชนจริงๆ ที่มาจากตัวแทนของประชาชนจริงๆครับ
ซึ่งไม่แน่ส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ที่จะมาช่วยปฏิรูปสังคายนาแล้วก็ แก้ไขโครงสร้าง ที่ที่มันมีปัญหา ในสังคมเราโดยเฉพาะเรื่องของอำนาจแล้วก็การเมือง อืม อืม ครับ
ครับ ใช่ไหมครับว่ามันอยู่บนพื้นฐานมันควรจะต้องมาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นประชาธิปไตยความ โปร่งใสการมีส่วนร่วมของประชาชนและอำนาจ มันเป็นของประชาชนจริงๆ อืมอืม อืม อืม
ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นก้าวแรกจริงๆที่ที่มันไม่ใช่แค่โอกาสสำหรับคนไทยนะ
แต่มันเป็นโอกาสของประเทศไทยอะ ที่จะก้าวกลับไปอยู่บนเวทีโลกได้อย่างสง่างามด้วย ครับ
จริงๆประยุทธ์ต้องออกไป แล้วจริงๆแล้วประยุทธ์ควรจะรู้ตัวตั้งแต่เรื่องของแปดปีแล้วที่เป็น วาระ อืมอืมอืมอืม
ซึ่งมันจะสวยมันจะสวยงามแล้วเขาก็จะดูแบบคือเขาก็ไม่ได้ดูดีนะครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือ ภาพของคุณมันก็จะถูกแปะอยู่ตรงนั้นแหละ
ว่าจริงๆแล้วคุณทำอะไรลงไป
ผมก็มีความรู้สึกว่า คือถ้าเกิดคุณทำซะ มันมันจะเป็น อืม
มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับประชาชนในประเทศด้วย
แล้ว ก็ให้กับสังคมโลกด้วยแต่ว่าก็มันก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะ ครับ
ก็ยังไม่ใช่เรียกอะไร ชัยชนะ ที่แท้จริงของระบอบประชาธิปไตย นะครับไม่ใช่ทั้งหมดใช่ ใช่อืม
แต่เป็นการเอ่ออย่างที่คุณจรบอกต้องร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ ใช่
หม่ๆว่าโจทย์ของปัจจุบันคืออะไรโจทย์ใน
รอบหลายปีที่ผ่านมามันคืออะไรแล้วเราสร้าง
พันธสัญญาบางอย่างให้มันอยู่ร่วมกันอย่างสงบ
ครับ เออโทษนะฮะคือผมแค่มีอยากเสริมนิดเดียวคือ ครับ
ความรู้สึกที่มันชัดเจนมากเลยที่ผ่านมา อืม
แม่งคือความรู้สึกของการที่ประชาชนแม่งไม่มีส่วนร่วมอะ
อ่า ครับใช่ใช่ใช่ อืม
รู้สึกอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วนะ

มันแบบเออแล้วมันต้องเอากลับมาได้แล้วอะ
เพราะมันยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกเข้าไปอีกว่า
อันนี้ไม่มันไม่ใช่ประเทศของเราอะ อืม อืมอืมอืม

ริงๆเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ทำให้แบบ ทำนี้

รู้สึกว่าแบบอยู่ประเทศนี้ไม่ได้นะ
สิ้นหวังอะแบบเศรษฐกิจเอย สภาวะการเมืองสังคม เอยโอกมันแบบมันพังทลายหมด มันไม่ อืมโอกาสอืมอืม
กใจเลยว่าที่ทำไมคนใน generation ใหม่ๆเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพจิตเยอะ เพราะเรารู้สึกเลยว่าเราไม่มีอะไรเป็นของตัวเราเอง มันไม่มี อนาคตที่อยู่ข้างหน้า แล้ว เราย้อนกลับไปข้างหลังไม่ได้ ถูกไหมฮะ เมื่ออนาคตไม่มีอะมันก็ต้องแสวงหาอะไร ใหม่ๆแล้วก็ตอน นี้มันแบบมันอยู่ในยุคที่แบบว่า อืม อืมอืม อืม ครับอืมอืมอืม อืม อืม
คือประเทศเนี้ย แบบว่ายิ่งเราอยู่ในความมืดแบบนี้ ยิ่งเราอยู่ในความสิ้นหวังแบบนี้ต่อไปเนี่ย
อีกไม่นานเนี่ยแบบว่าสังคมเราที่บอกว่าจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ย

เยาวชนจะหาทางยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบว่ามีชีวิตรอดแล้วออกไป

ซึ่งสิ่งเนี้ยค่ะ แบบว่าเวลาที่เราโปรโมทว่าแบบว่าเราอยากให้แบบว่ามีทำเพื่อส่วนรวม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันสังคมไทยเนี่ยนะสังคมพี่น้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรเงี้ย
มันไม่มีทางเกิดขึ้นเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสังคมที่แบบว่ามันบีบให้เราต้องเอาตัวรอด
ใช่ แล้วก็ เหมือนไม่ได้นับเสียงพวกเราอะ เนอะ มันเหมือนไม่ได้นับเสียงพวกเราแบบเสียงพวกเธออะไรอืม อืม อืมอืม
อย่ามาสร้างความวุ่นวายอย่าอะไรกันได้ไหมเออแบบว่า เฮ้ยตรงนี้เราก็เป็นสังคมที่ดีงามกันอยู่โอเคไหม อืม
แต่เราก็ เอาไม่นับรวมพวกเรางั้นพวกพวกเราจะอยู่ ไปทำไมอะใช่ ไหมฮะ ใช่ จะอยู่ทำไม อืมใช่ เราว่าแบบว่ายิ่งเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกนานขึ้นเท่าไหร่อะ
เราจะก้าวสู่ความว่าเป็นแบบสังคมล่มสลายได้เร็ว ขึ้นเท่านั้นใช่จริงครับจริงครับ ตัวอย่างมีให้ดูเยอะใช่ไหม ฮะ อืมใช่
เลบานอน ใช่ไหมฮะหรือว่าประเทศอื่นๆนะที่เราก็เคยหยิบยก ตัวอย่างกันขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับ อืม ใช่
ควรจะ เรียนรู้จากเขา ครับ อืม อืม โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับ
อย่างที่ผมคือเมื่อกี้ผมนึกไปถึงตอนแรกที่เราคุยกันว่าจริงๆถ้าจะคุยเรื่องการเมืองกันจริงๆเนี่ย
คุยกันได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย อืม ได้ยาวๆ ใช่ แต่ว่าได้ ยาวๆครับ ได้ยาวๆฮะ อืมครับผม
แม่น่าเสียดาย ที่เรามีเวลาจำกัด นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนนะครับ อืม ครับ ผม
เป็นทั้งมิตรสหายและเป็นกัลยาณมิตรของผมและเป็นกัลยาณมิตรของพลเอกประยุทธ์ด้วยครับยินดี
ขอบคุณที่ช่วยกันมาขุดฮะ ครับครับซึ่งเอ่อผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังวันนี้คงจะได้ทั้งความสนุก
แล้วก็ได้ข้อมูลนะครับแล้วก็อยากจะย้ำว่าจริงๆท่านไม่ต้องเห็นด้วยกับเราก็ได้ อืม อืม
นะครับ คือท่านฟังเราแล้วท่านลองคิดกับมันดูเพียงแต่ว่าเอ่อผมตั้งใจว่าเอ่อ
รายการการเมืองวงเล่าเนี่ยอยาก ให้มันเป็นพื้นที่ของการที่ เราคุยกันอย่างเป็นมิตรในเรื่อง การเมืองอืม อืม
อืม เราพยายามจะหลีกหนีมันเหมือนมันเป็นปีศาจตัวหนึ่ง ใช่ไหมครับ เรา มักจะพูดกันเสมอว่า อืม อืม
คุยเรื่องการเมืองอย่าคุยเลยเดี๋ยว ทะเลาะกันหรือ อะไรแบบเนี้ยใช่แต่ว่าผมคิดว่าเราคุยกันได้ อืม เดี๋ยวมี ปัญหา
แล้วก็คุยกันอย่างเป็นมิตรแล้วทำความเข้าใจ กับมันนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าอืมครับ
การเมืองเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งของการมีชีวิตที่ดี ถ้าเราหนีมันเราก็เหมือนหนีปัญหาเรา
เราต้องคุยกับมัน วันนี้โดยเฉพาะการเมืองในรอบ สิบยี่สิบ ปีเนี่ยมันอืม
มันเป็นเรื่องการเมืองทั้งนั้นว่า ชีวิตเราจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นมันเป็นเรื่องการเมืองอืม
อืม นะครับก็เลยเอ่อคิดว่าการเมืองวงเล่าก็จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่เอ่
ผมก็จะชวนหลายๆท่านนะครับมามาพูดคุยกันอีกนะครับแล้วก็หวังว่าจะสนุกกับเราจะได้ข้อมูลไปกับเราแล้ววันนี้ก็ผมก็สนุกมากและหวังว่าคนดูจะสนุกมากนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณแรปเตอร์และคุณจอนมากๆครับยินดี
ขอบคุณค่ะ ครับผมขอบพระคุณครั บ ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ กับรายการการเมืองวงเล่านะครับ ทางไทยรัฐพอดแคสต์วันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ การเมืองวงเล่า เล่าเรื่องการเมือง ทุกวงใน สไตล์คนขี้เมา